คุณผู้ชมครับอีกประมาณชั่วโมงเสร็จนะครับ
ก็จะเข้าสู่ช่วงของการพักประมูล
โดยจะพักการประมูล สาม ชั่วโมงด้วยกัน
ในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมเรามาติดตามบรรยากาศของการประมูลนะครับ
ขณะนี้ครับกสทชนั้นยังประเมินไม่ได้ว่าการประมูลนั้นจะไปสิ้นสุดลงเมื่อใด
และราคาประมูลนั้นจะสูงขนาดไหน
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนี้พร้อมกันกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณจิรภาสุริสุขรายงานสดจากสำนักงานกสทชครับ
แม้ว่าการประมูลณขณะนี้จะยังไม่มีทีท่าที่จะยุติลงนะคะ
ก็ได้ประเมินว่าน่าราคาน่าจะแตะไปถึง แปดหมื่น ล้านบาทค่ะ
ซึ่งยังถือในจุดที่คุ้มทุนอยู่นะคะ
ทางด้านกสทชค่ะก็ได้ให้ผู้ประมูลนะคะ
จัดเตรียมเสื้อผ้าไว้รองรับสำหรับวันเสาร์อาทิตย์นี้
หากมีการประมูลที่ยืดเยื้อค่ะ
หากยังมีการเคาะราคาประมูลไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ราคาประมูลจะไปแตะที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
ซึ่งยังเป็นระดับที่ราคาที่ผู้ประกอบการยังไม่ขาดทุนค่ะ
เพราะถ้าขาดทุนจะต้องยุติการประมูลไปก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนการประมูลจะสิ้นสุดลงเมื่อใดนั้นยังไม่สามารถประเมินได้
เพราะขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เข้าร่วมประมูล
แต่เบื้องต้นได้แจ้งไปยังทางผู้เข้าร่วมประมูลให้ยกเลิกหมายกำหนดการในช่วงวันหยุดประจำสัปดาห์นี้
และให้มีการจัดเตรียมเสื้อผ้าสำรองมาเพิ่มเติม
ขณะที่ทางกสทช.ได้เตรียมความพร้อมให้กับดูดูแลผู้เข้าร่วมประมูลเพื่ออำนวยความสะดวกให้เต็มที่ค่ะ
โดยเฉพาะอาหารและที่พัก
ว่าเขายังอยู่ได้การคำนวณต่างๆเนี่ยยิ่งไป

ว่าผู้ชนะการประมูลจะสามารถนำคลื่นที่ได้รับการจัดสรรไปใช้พัฒนาได้ต่อ

ผู้ประกอบการจะต้องถูกยึดแบงก์การันตี
ที่ตามกฎหมายระบุว่าจะต้องมีการวางแบงก์การันตี
หลังการประมูลสิ้นสุดลงภายใน เก้าสิบ วันค่ะ
ขณะที่นายอุตมะสาวนานนท์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร

กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

เพราะตั้งแต่มีการประมูลมาจนถึงวันที่ สี่
ยังไม่มีท่าทีที่จะยุติลง
และภาพรวมของการประมูลก็ออกมาดี
โดยตอนนี้ราคาประมูลทะลุ เจ็ดหมื่น ล้านแล้ว
นับว่าเป็นผลประโยชน์โดยตรง

จะนำเข้าสู่การพัฒนาประเทศในด้านใดนั้น อยู่ที่การพิจารณาของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ เงินที่ได้เข้ารัฐเนี่ยก็จะไปใช้ทำประโยชน์ส่วนในแง่ไหนเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนว่าเงินก็ต้องผ่านจากกส
อยู่ที่การพิจารณาของท่านนายยกรัฐมนตรีค่ะ
นะครับวันก่อนท่านรองนายกสมคิดก็ได้กล่าวไว้ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็เป็นจะเป็นประโยชน์ในแง่ของเอ่อ การใช้เพื่อพัฒนาภาคเกษตร นะครับกับประชาชนพี่น้องประชาชนในวงกว้างได้แน่ๆนะครับเงินจำ
ด้านนายธีระกนกกาญจนารัตน์นักวิเคราะห์ด้านตลาดสื่อสาร ไอ ซี ที มองว่าการเคาะราคาประมูลมีโอกาสขึ้นไปถึง แปดหมื่น ล้านบาทต่อหนึ่งใบอนุญาต แต่ความเป็นไปได้ว่าจะไปถึง หนึ่งแสนล้านบาทนั้นค่อนข้างเป็นไปได้ยากค่ะ เพราะอาจจะไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน
และคิดเงินงวดแรกร้อยละห้าสิบของราคาใบอนุญาตที่ประมูลได้จริง
ต้องการประมูลให้ได้คลื่นดังกล่าว
เพื่อนำไปต่อยอดธุรกิจสื่อสาร
และไม่อยากให้มีผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาชิงส่วนแบ่งตลาดนี้
ก็ต้องการที่จะเข้ามาเป็นผู้ประกอบการรายใหม่
จึงทำให้มีเคาะราคาประมูลยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ
การเคาะราคาไปจนถึง แปดหมื่น ล้านนั้นยังถือว่าทำได้อยู่

แต่ถ้าถึง หนึ่งแสนล้านจะส่งผลกระทบต่อการทำกำไร
โดยมองว่าผลประโยชน์ที่รัฐจะได้จากการประมูลครั้งนี้
จะจะเห็นการลงทุนในการขยายโครงข่าย
และเงินสะพัดในด้านดิจิตอลคอนเทนต์เพิ่มขึ้นถึง สี่แสนล้านบาทค่ะ
ด้วยความที่การประมูลยืดเยื้อมาจนถึงวันที่สี่แล้วนะคะ
เสบียงอาหารของผู้เข้าร่วมประมูลแล้วก็ผู้ติดตามการประมูล

ทางกสทชก็ได้มีการจัดเตรียมเมนูใหม่ไว้ให้นะคะ

ติดตามได้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
ส้มตำรสเด็ดพิซซ่าจากโรงแรมนาราย

เมนูเหล่านี้ล้วนมาจากร้านอาหารชื่อดัง
เตรียมพร้อมเสิร์ฟให้กับบรรดากองทัพนักข่าว
แต่ละวันกศธชจัดเตรียมอาหารรองรับไว้วันละเจ็ดมื้อ
คือมื้อเช้า สาย เที่ยง บ่าย ค่ำ
มื้อสามทุ่มและมื้อดึกเวลาตีสอง
สำหรับรองรับคนประมาณ หนึ่งพัน คนต่อมื้อค่ะ
การประมูลที่ยืดเยื้อเกินกว่า สาม วัน
มากกว่าที่กศธชได้ประเมินไว้

สำหรับกองทัพผู้เกาะติดการประมูลเริ่มหดหาย

อาหารที่มีบริการมากมายตระการตาถึง สิบสาม ร้าน

จำนวนร้านอาหารลดลงเหลือเพียง สามถึงสี่ ล้านเท่านั้น
งานนี้กศธชคงต้องรีบแก้เกม
เพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
ถ้ายืดเยื้อถึงพรุ่งนี้คือเสาร์อาทิตย์เนี่ย
มันค่อนข้างเป็นวันหยุดของกศธชด้วย
จำนวนพนักงานทำงานก็จะน้อยลง
ก็จะเหลือสื่อมวลชนผู้สังเกตการ
ซึ่งจำนวนอาหารมันก็จะลดลงด้วย
เราก็เลยคอนโทนง่ายอะไรอย่างนี้
แต่เราก็จะเน้นเป็นอาหารกล่องมากกว่า
ก็จะเป็นเจ้าอร่อยที่เราไปให้เขาทำกล่อง
ที่เขาทำกล่องไว้แล้วเราไปรับอะไรอย่างนี้ครับ
แม้ปริมาณอาหารจะไม่ได้มากมายไก่กองเท่าเดิม
แต่ผู้เกี่ยวข้องทั้งเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชน
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าพอค่ะ
ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สองของการประมูลเนี่ย

มีบูธอาหารมาออกร้านประมาณ ห้าถึงหก บูธ

แล้วก็พนักงานกศธชที่มาดูแลพวกเรา
แต่ว่าช่วงวันที่สามวันที่สี่เนี่ย
บูธอาหารลดเหลือประมาณ สองถึงสาม บูธ

ใครออกมาช้าก็อาจจะอดข้าวมื้อนั้นนะคะ

การจัดเตรียมอาหารจะมีปัญหามากขึ้น
จนอาจต้องซื้ออาหารแช่แข็งมา

หาอาหารมาบริการให้ดีที่สุดค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ค่ะ จากการประมูลล่าสุดนะ

อยู่ที่รอบที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ โดยราคารวมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
โดยใบอนุญาตใบที่หนึ่งนะคะ มีผู้เสนอราคาหนึ่งรายค่ะ
โดยมีราคาอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท
ในขณะที่ใบอนุญาตใบที่สองนะคะมีผู้เสนอราคาเพียงหนึ่งรายเช่นกันค่ะ
ราคาประมูลจึงอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามร้อยสามสิบสอง ล้านบาทค่ะ
จิรภาสุริสุขข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
คลื่นความถี่ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับจำนวน สอง ใบอนุญาต
ใบอนุญาตละ สิบ เมกะเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับ
ระยะเวลาการถือครองคือ สิบห้า ปีต่อ หนึ่ง ใบอนุญาต
ช่วงของคลื่นความถี่นะครับคลื่นละสิบเมกาเฮิร์ส
ซึ่งคลื่นที่อยู่ในช่วงของใบอนุญาตที่ สอง หรือว่าล็อตที่ สอง นี้
อาจจะมีผู้สนใจเสนอราคาแล้วทำให้ราคานั้นปรับตัวสูงขึ้นกว่า

หนึ่งเนื่องจากว่านักวิเคราะห์ประเมินนะครับ
ว่าในช่วงของคลื่นความถี่ชุดที่สองนี้
จะถูกรบกวนค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับ
มีเสถียรภาพมากกว่ากับคลื่นของช่วงที่หนึ่งนั่นเองครับ